ใครอยากจะรู้เรื่องสภาพอากาศแปรปรวนในช่วงนี้เป็นอย่างไร
รวมถึงหาคำตอบกับเรื่องของระบบสุริยะ
ที่อาจจะมีการค้นพบและจะเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า

คุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดี

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนี่นะครับ
เมื่อวานนี้สัปดาห์ก่อนฮือฮากันมากเลยนะครับ

แล้วก็มีแนวโน้มว่ามีโอกาสที่จะค้นพบสิ่งมีชีวิตด้วย
ตอนนี้เขาบอกว่าโครงการยังคงดำเนินต่อไป
สำหรับการตรวจสอบแล้วก็ค้นพบนะครับ
มีกำหนดว่าในวันที่หกมีนาคมนี้

นั่นหมายความว่าหลังวันที่หกเราอาจจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่า
อาจจะมีดาวเคราะห์อื่นนอกจากเจ็ดดวงที่ค้นพบ
หรือว่าเราอาจจะพบสิ่งมีชีวิต
นี่ต้องรอ ตัวจะเป็นยังไงอะ หก มีนาคม

แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวเคราะห์เจ็ดดวงที่เขาค้นพบกัน
ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราจำลองห้องนี้เป็นท้องฟ้าจำลองก่อนแล้วกัน

ก่อนที่เราจะไปรู้จัก สุริยะใหม่ ค่ะ
เดี๋ยวเรามารู้จักระบบสุริยะจักรวาลของเราก่อน
คุปตนันเดี๋ยวผมเมื่อยคอมีเก้าอี้นอน
อันนั้นต้อง ไปแถว เอกมัย ครับ อะ เหมือนท้องฟ้าจำลองเหมือนท้องฟ้าจำลองเลยอะ

มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะครับมีดาวเคราะห์ทั้งหมดแปดดวงด้วยกัน

ดาวเคราะห์ชั้นในก็มีพุธศุกร์โลกอังคารเป็นดาวเคราะห์หิน

หลังจากนั้นก็เป็นพฤหัสนะครับดาวเสายูเรนัสเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ก๊าซ

จึงมีน้ำหนักเบาบางดวงอย่างดาวเสาร์เนี่ยลอยน้ำได้
ทีนี้ดาวเคราะห์ที่เขาพบใหม่ในระบบสุริยะอันใหม่
มีลักษณะเป็นดาวเคราะหินเหมือนดาวเคราะห์วงในของโลกของเรา
นะครับดังนั้นจึงทำให้เขามีการตั้งสมมติฐานว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้
ไม่มองข้างบนแล้วนะ ไม่มองแล้วเปลี่ยนแล้วนะ

แล้วก็อีกชื่อนึงเนี่ยมาจากเบียร์ชนิดหนึ่ง
เป็นเบียร์ท้องถิ่นของเบลเยี่ยมแล้วก็เนเธอร์แลนด์
เบียร์ชนิดนี้เนี่ยเขาหมักโดยพระสงฆ์เท่านั้น

รายได้จากการขายเบียร์เขาก็จะไปเอาเอาไปทำนุบำรุง

เป็นรสชาติหวานออกผลไม้นะครับก็มีหลายชนิด
บอกว่าในอนาคตข้างหน้าดาวเคราะห์ต่างที่ค้นพบ
ก็จะตั้งตามชื่อของเบียร์ อ่า อ๋อ

ถูกต้อง เราเป็นระบบสุริยะเบียร์

เขาบอกว่าหัวหน้าทีมวิจัยเรื่องนี้
เป็นคนเบลเยี่ยมแล้วก็ชื่นชอบเบียร์ชนิดนี้

เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับระบบสุริยะจักรวาล
ที่ทราบกันไปก่อนหน้านี้ก็คือ
เป็นระบบสุริยะที่มีดาวเคราะห์ทั้งหมดเจ็ดดวง
มีลักษณะเป็นหินทั้งหมดนะครับดาวเคราะห์หิน

ระบบสุริยะนี้เนี่ยนะครับห่างจากระบบสุริยะจักรวาลของเราไป สี่สิบ ปีแสง ค่ะ
ปีแสงเท่าไหร่ก็คือเวลาแสงเดินทางจากดวงอาทิตย์ถึงโลก

ดังนั้นต้องเดินทางด้วยแสงด้วยนะครับ
แต่ถ้าหากเราเดินทางด้วยแสงเนี่ยอาจจะกลายเป็น อนุภาพไปก่อน
เราน่าจะอีกประมาณสิบชาติ
นะครับทีนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างนี้ก็คือ
ดาวเคราะห์มีสามดวงในนี้นะครับ
ที่มีโอกาสที่จะค้นพบสิ่งมีชีวิต
เหมาะแก่การมีชีวิตของสิ่งมีชีวิต
ทั้งบรรยากาศทั้งก๊าซเรือนกระจก
ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ต่าง
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการหมุนของเขา
การหมุนของเขาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไทดอลล็อก
ก็คือมีลักษณะการหมุนรอบตัวเอง
เท่ากับการหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ของเขา
เหมือนกับดวงจันทร์ของเราเวลาดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบหมุนรอบเราเนี่ย
หมุนรอบโลกของเราเนี่ยนะครับจะมีลักษณะหมุนรอบตัวเอง
แล้วก็หมุนรอบโลก หนึ่ง วันเท่ากับ หนึ่ง รอบพอดี
ดังนั้นเราจึงเห็นดวงจันทร์ด้านเดียวตลอดเวลาเหมือนกันอันนี้ก็จะหมุนหนึ่งรอบของมันเท่ากับการหมุนค่ะ
พอดีดังนั้น จึงทำให้ด้านหนึ่งเนี่ยเจอแสงอาทิตย์ตลอดเวลา อีกหนึ่งด้านก็จะมืดตลอดเวลา ดังนั้น จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ มากที่สุด โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ

ตรงกลาง ตรงกลางก็คืออุณหภูมิน่าจะพอเหมาะพอดี ตรงกลาง
แต่ว่าตรงกลางเนี่ยความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิก็

ปัจจัยเยอะนะ ค่ะ

เขาก็มีการมองว่าเอ๊ะ
ลักษณะแบบนี้น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่

นะครับดังนั้นการศึกษาเนี่ยก็จะต้องใช้เวลานาน
ถ้าหากคุณผู้ชมยังจำได้ว่าก่อนหน้านี้
เรามีการค้นพบอย่างหนึ่งเกิดขึ้น
แล้วก็มีการประกาศใหญ่ตัวเหมือนกันก็คือการค้นพบสิ่งบางอย่างที่ดาวอังคาร
ซึ่งก็เชื่อว่าดาวตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน
ไปดูดาวอังคารหน่อยนะครับดาวอังคารเนี่ยถือว่าเป็นดาว
เคราะห์ที่มีฉายาว่าเป็นฝาแฝดของโลกก็คือมีลักษณะคล้ายกับโลกเลยนะครับค่ะ
ถ้าหากเรามองจากโลกของเราไป บนท้องฟ้าทางทิศตะวันตกเนี่ยก็คือจะอยู่เหนือดาวศุกร์นิดหน่อยเป็นสีแดงๆ นะครับ ครับอืม
เหตุผลที่เป็นสีแดงเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยถูกปกคลุมด้วยฝุ่นมีฝุ่น เยอะมากนะครับ ครับ
ที่สำคัญนี่คือฝุ่นเหล่านี้มีองค์ประกอบของเหล็ก เหล็กเวลาเขาเจอความชื้นก็จะกลายเป็นสนิมแดงๆ ครับอ๋อ
สีแดงแบบนี้นะครับก็มีการพบคราบของน้ำคราบลำทานต่างๆนะครับ
ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเขาบอกว่าอีกประมาณ สิบห้า ปีเนี่ยมนุษย์ก็จะสามารถที่จะค่ะ

หรือว่าจะเจอสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า

ตอนนี้ สภาพอากาศเมืองไทยของเราร้อนแรงมากนะครับ

วันนี้เองสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ไปดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเราครับ
เริ่มต้นกับการตรวจสอบอุณหภูมิกันก่อนครับ

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียวกับเหลืองดี
พื้นที่สีเหลืองคือบริเวณที่มีอากาศชื้นอุ่นนะครับ

ส่วนสีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
เช้าวันนี้ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นสบายครับ
ตอนกลางยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ

อยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียต

สิ่งที่น่าสนใจก็คือในเช้าของวันพฤหัสบดีครับ

พบว่าอุณหภูมิจะลดลงนะครับ

จะได้สัมผัสลมเย็นอีกครั้งหนึ่ง

จึงทำให้แสงแดดที่ส่องมาบนพื้น

เพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายจากแสงแดดได้
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวไปติดตามอุณหภูมิเมืองต่างรอบโลกกันก่อนนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ